เวลามีช่างรับเหมาไปดีดบ้าน
ดีดบ้านคือเวลาบ้านมันเก่าแล้วมันเริ่มซุดลง
คือเขาก็จะยกขึ้นเพื่อให้มันกลับมาอยู่แนวระนาบเดิม
แต่ดีดบ้านหลังซุดแบบนี้แล้วไม่ได้ตรวจสอบให้ดี
เกิดอะไรกันขึ้นคุณผู้ชมไปดูคลิปเลย

เนี่ยคุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่คือเขาไม่ได้กำลังทำงานนะคะ

เพื่อช่วยคนที่ติดอยู่ข้างใน
ผู้บาดเจ็บก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะฮะ
เพราะว่าคานตัวบ้านมันซุดลงมา
ทับร่างช่างรับเหมาก่อสร้างดีดบ้านนะคะ

เฟซบุ๊คคนที่แชร์เนี่ยใช้ชื่อว่าอุทานเครืออุ่นเรือนนะคะ

เขาบอกว่าก็เห็นคนงานทำงานกันอยู่
อยู่ได้ยินเสียงดังคลื่นลงมา
วินาทีนั้นเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีเหลือง
กับผู้ชายชุดลายโดนคานปูนทับ
แล้วก็ดินเสียงอดโอยร้องขอความช่วยเหลืออย่างเจ็บปวด
หลังจากนั้นอาสากู้ภัยเทพนิมิตสุโขทัย

ก็รีบมาในพื้นที่เกิดเหตุก็ตรวจสอบเบื้องต้น
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดในซากบ้านสี่รายด้วยกัน

คนที่มาเนี่ยเป็นชนอำเภอบ้านด่านลันหอย
เป็นช่างรับเหมาดีดบ้านมากันทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ทีนี้จังหวะดีดบ้านเนี่ยอยู่บ้านมันซุดตัวลงมา
ก็เลยทับคนงานที่กำลังทำงานอยู่
นางลำพันธ์อุตสาพรมมินเจ้าของบ้านบอกว่า

นั่งดูช่างทำงานอยู่ที่หน้าบ้านนั่นแหละ
ช่างกำลังใช้แม่แรงยกตัวบ้านให้สูงขึ้นจากเดิมประมาณหนึ่งเมตร
แล้วอยู่ตัวบ้านมันไหลถอยไปข้างหลังหนึ่งเมตร
แล้วก็เซเอียงลงไปทับคนงานที่กำลังทำงานอยู่
เจ้าของบ้านบอกว่าเห็นกระตาเลย
เออเขาตกใจมากก็รีบโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัย
แล้วก็บอกเลยว่าไม่อยู่แล้วล่ะหลังนี้อยู่ไม่ได้
คงต้องลื้อทิ้ง คงรื้อทิ้งไปเลยดีกว่าเพราะว่าต่อให้ซ่อมแซมเสร็จก็แหม
คือจริงมันมีรายงานคนเสียชีวิตด้วยไงคะ

ล่าสุดพลตำรวจเอกสโรจน์กุมุทเวคิน
ผู้กำกับการสพทุ่งเสลี่ยมก็มาตรวจสอบแล้วนะคะ
ก็เจ้าของบ้านก็ให้ข้อมูลว่าจ้างผู้รับเหมามาดีดบ้านให้สูงขึ้น

แล้วก็อย่างที่เล่าไปนี่แหละค่ะว่าจังหวะใช้แม่แรงยกบ้านอะ
ก็ไม่รู้ว่าไปผิดพลาดตรงไหนที่ทำให้บ้านมันเซถอยไปข้างหลัง

ต้องใช้ทั้งมือใช้อุปกรณ์ตัดทางใช้รถแบ็คโฮลขุดช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่
ใช้เวลาชั่วโมงกว่าถึงจะเข้าไปในบริเวณที่มันถล่มได้

นายสมใจศรีมรักวัยหกสิบสามปี
ชาวอำเภอบ้านดัดลันหอยหมดสติ
ก็ส่งโรงพยาบาลทุ่งเสลี่ยมแต่ว่าอาการสาหัส

ส่วนคนงานอีกสองคนชื่อ
นายบุญศรีพุทธเคแล้วก็นางสาวกมลทิพย์พลพวก
ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเหมือนกันนะคะ
ญาติก็นำกลับไป บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่บ้านเกิดแล้ว
ก็มีผู้เสียชีวิตสามรายด้วยกันค่ะ